ช่วงนี้เรามาดูเรื่องปากท้องดีกว่าน้องมิ้นแน่นอนคนก็ต้องเสียเงินเพิ่มมากขึ้น
ใช่ค่ะการเดินทางนะใครที่ใช้รถเมย์เนาะ
ถูกต้องนะฮะคนในกรุงเทพต้องเตรียมจ่ายเงินเพิ่มมากขึ้นนะครับ
เนื่องจากว่ากสมกเขาจะปรับค่าโดยสารรถเมย์ทุกประเภทเลยครับ
สำหรับค่าโดยสารของรถประจำทางนะฮะขสมกเขามีการประกาศแล้วนะฮะน้องมิ้น
ใช่ค่ะก็เป็นทางการแล้วนะคะองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมก.
ที่คณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางมีมติให้ปรับราคา
รถร้อนสีครีมแดงค่ะปรับจากหกบาทห้าสิบสตางค์เป็นแปดบาทตลอดสาย
รถร้อนครีมแดงประเภทให้บริการกลางคืนนะคะ ปรับจาก แปด บาทเป็น เก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ตลอดสายค่ะ
ส่วนรถแอร์ครีมน้ำเงินนะคะ ปรับจาก สิบ บาทถึง สิบแปด บาท เป็น สิบสอง บาทถึง ยี่สิบ บาทตามระยะทางค่ะ
รถแอร์ยูโรทูสีส้ม ปรับขึ้นจาก สิบเอ็ด บาทถึง ยี่สิบสาม บาท เป็น สิบสาม บาทถึง ยี่สิบห้า บาทตามระยะทาง
ราคาใหม่ทั้งหมดนี้จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่จะถึงนี้นะคะ
ก็จะมีการปรับขึ้นราคาระยะที่สองเลยในอัตรา หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ปลายปีนี้ค่ะ
นอกจากนี้ทางคณะกรรมการก็มีมติปรับขึ้นราคาค่าโดยสารรถบขสแล้วก็รถร่วมบริการบขสด้วยนะคะ
เพราะเขาบอกว่าราคาเชื้อเพลิงน้ำมันดีเซลมันปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ก็เลยจำเป็นต้องมีการปรับค่าโดยสารขึ้นอีกร้อยละสามสิบค่ะ
แต่ก็กังวลเหมือนกันนะคะว่าจะเป็นภาระกับประชาชนมากเกินไป เลยอนุมัติให้ปรับราคาเพียงอัตราร้อยละสิบมีผล ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้เหมือน